น้ำบ้านท่านแห้งหรือยังครับสำหรับคนกรุงเทพมหานคร
ฝนช่างตกกระหน่ำมาได้ถูกที่ถูกเวลาถูกโอกาสจริง
ในโอกาสที่เรากำลังจะต้องเลือกตั้งผู้ว่ากทมคนใหม่ นะฮะ อืม ค่ะ
โอ้โหปัญหาตอนนี้นี่บอกว่าของเก่าเนี่ย
ยังไม่ทันแห้งดีของใหม่ตั้งเขามาอีกแล้วใช่ไหมครับ
คุณพระพรมาตลอดด้วยนะคะก็ท้าทายจริง
แล้วก็เรียกว่าต้องดูนโยบายเลยนะคะว่าใครจะมาช่วยแก้ปัญหานี้
ให้กับชาวกรุงเทพได้นี่ค่ะสภาพกรุงเทพวันนี้นะคะ
สุดจริงครับ ไปดูตามที่ต่างๆกันก่อน
เราจะเริ่มกันที่ที่เขาหนักแล้วชุมชนริมคลองบางบัว
เขตบางเขนน้ำท่วมขังครับ คือต้องเรียกน้ำท่วมแล้วล่ะ
เพราะมันรอระบายนานพอรอระบายนานตรงนี้น้ำท่วมแล้วนะครับ
นะฮะเข้าบ้านเรือนของชาวบ้านเพราะว่าชุมชนริมคลองบางบัวเนี่ย

ชาวบ้านในชุมชนต้องช่วยกันวิทย์น้ำออกจากบ้านนะฮะ
วิทย์น้ำออกจากบ้านชาวบ้านบอกว่าเจอปัญหานี้มานานแล้ว
ผู้โอ้โหคำนี้คำนี้เจ็บ
ผู้ว่าคนไหนก็แก้ไม่ได้ครับลองฟังชาวบ้านฮะ ขอให้ได้มาช่วย ป้าท่วมมาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ เขาเนี่ยป้าป้าอยู่นี่ป้าป้ามาช่วยยายเขาบอกว่าป้าทำเสร็จแล้วนี่มาช่วยยายเขา โชคดีโชคดีทุกคนลูกโชคดีทุกคน ขอให้ทุกคนสมมา ฝากความหวังอะไรให้ผู้ว่าคนใหม่ไหมคะ ขอให้ได้มาช่วยอย่างเงี้ยลูกประชาชนอย่างเงี้ย เอาไปดูที่ใกล้ๆกันจะพูดว่าติด
ก็ว่าได้หลังชนกันว่างั้นเถอะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมายังมีน้ำรอการระบายนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยนิสิตอาจารย์เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยนี่เดินทางด้วยความยากลำบากฮะ นะครับผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะครับแชร์ภาค่ะ พนิสิต

อย่างวันนี้ที่โรงเรียนสาธิตเกษตร
ก็มีการมอบตัวนักเรียนด้วยนะฮะ
ก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลเลยแหละวันนี้
มาดูลาดพร้าวลาดพร้าวขาออกครับ

โอ้โหจุดนี้เนี่ยคือพื้นที่มันต่ำ
เมื่อเช้าน้ำท่วมขังสูงครับล่าสุดก็เริ่มจะแห้งลงแล้วนะฮะ
ส่วนที่วัดบึงทองหลางครับนี่นี่นี่ฮะนี่คือภาพล่าสุดนี้เลยนะ
ว่าเป็นแบบนี้แล้ว ลาดพร้าวนะครับ แห้งแล้วนะคะ
ส่วนที่วัดบึงทองหลางครับซอยราชพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ

จากระดับน้ำในคลองจันทร์มันสูงมากครับ
พระเอ๋ยสามเณรเอ๋ยของวัดนะครับก็ต้องช่วยกันเอากระสอบทรายมากั้น
แล้วก็เร่งสูบน้ำออกจากวัดตั้งแต่เริ่มฤดูฝนเลยครับ
ข้ามไปดูนนทบุรีกันบ้างครับปริมณฑลครับ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์โพสต์คลิปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ตรงนี้นี่แถวแถวประชานิเวศสามครับโอ้โหเที่ยงกันเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ระบุว่า สิบสอง ชั่วโมงผ่านไปน้ำยังท่วมเหมือนเดิมนะครับ
รถยังสัญจรไปมาได้อย่างช้าครับ
ให้ฟังเสียงน้ำซัดกับรถสักหน่อย

มันลักษณะจะเป็นคลื่นเลยโอ้นะครับ

น้ำท่วมขังรอการระบายครับ
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนเกือบครึ่งน่องนะครับ

ไปดูภาพต่อไปจากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
เขาไปเก็บขยะตามสถานีสูบน้ำตามคลองตามท่อระบายน้ำ

แล้วก็เร่งระบายน้ำในคลองสายต่าง
นายสมศักดิ์มีอุดมศักดิ์ท่านภูมิในการสำนักการระบายน้ำ

ฝนที่ตกหนักตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตกกระหน่ำประมาณสิบชั่วโมงเนี่ยนะ
ทำให้กรุงเทพโซนเหนือครับได้รับผลกระทบมากที่สุด
แต่ล่าสุดน้ำบนถนนสายหลักเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
สำนักการระบายน้ำยอมรับว่าฝนที่ตกหนัก

คาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้แหละ
ที่เห็นเขากำลังทำกันอยู่ตามคลองต่างนะครับ
จุดระบายน้ำต่างจะแล้วเสร็จ นะฮะ
จะช่วยบรรเทาสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมขัง
ให้กับคนกรุงเทพได้อย่างแน่นอนครับ
ผอสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครว่าเอาไว้แบบนั้น
ค่ะ เย็นนี้ก็ต้องลุ้นกันนะคะ
ว่าขากลับบ้านเนี่ยฝนจะตกอีกหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าฝนตกก็จะเจอสภาพแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าถ้าเจอเช้าเจอเย็น
เวลาของคนกรุงเทพก็จะอยู่บนท้องถนนนี่แหละค่ะ